มาดูเพื่อนสนิทดีกว่าเราทุกข์ยากเท่าไหร่ก็
เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมา เออนะคุณผู้ชมค่ะ
เพื่อนกันเขาไม่ทิ้งกันเวลาเพื่อนอกหักก็ต้องคอยเป็นที่ปรึกษา

ตอนนี้สภาพจิตใจของพี่เอ๊นะดีขึ้นมากแล้วนะ
ส่วนมีโอกาสได้พูดคุยนะคะส่วนตัวมีโอกาสได้พูดคุย
แล้วก็ให้กำลังใจกันอยู่ตลอดเลยเกือบทุกวันเลย
ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาที่มีข่าวอะนะ
ก็ดีใจมากเลยที่พี่เอ๊เนี่ยกลับมาเข้มแข็งขึ้นอีกครั้งหนึ่ง

ไม่ต้องมานั่งร้องไห้คนเดียวเหมือนหลายเดือนที่ผ่านมา
แต่ทั้งหมดทั้งมวลค่ะเรื่องราวความรักแบบนี้

ตนเองในฐานะที่เป็นเพื่อนสนิทเนี่ย
ก็พร้อมที่จะเคียงข้างแล้วก็ซัพพอร์ตในทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะ
มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเราก็คิดอยู่อย่างเดียวว่า
ถ้าณวันหนึ่งเขาเป็นอะไรขึ้นมาเราก็มีหน้าที่คือซัพพอร์ตแค่นั้น

อันนี้คือเป็นอะไรที่แบบเราดีใจมากแล้ว
ที่แบบนางเข้มแข็งนางยืนได้นางไม่ร้องไห้อีกแล้ว
ใน ระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาอะไรอย่างนี้
ก่อนหน้านั้นที่แบบมีปัญหาก็คือ ไม่อยากเห็น
เขาก็ปลอบใจกันไปเขาก็ไป hang out กลางคงกลางคืนก็สนุกสนานกัน ไปสองคู่ นี้นะคะ อะส่วนเรื่องราวความรักของพี่ต้อมเอง ตอนนี้พี่บอกพี่ก็ happy นะแล้วก็มีความสุขมากๆอยู่ กันด้วยความเข้าใจนี่คือวิธีความรัก ค่ะ อา อ๋อ ค่ะ อืมค่ะ
ของพี่ต้อมนะคะ กระซิบบอกนิดนึงนะคะ ว่าสเปคพี่ต้อมเนี่ยตอนนี้เขาก็คบแบบคบเด็กอยู่ มี แฟนเด็กนะจ๊ะห่างกัน กี่ปี ก็ไม่ต้องไปนงไปนับหรอก เออ ก็มีแต่ ความรักอืม เฮ้ ย อ๋อ สดใส เลยค่ะ อืม อืม

กันก็พอแล้วนะคะสองคนนี้สเปครักเด็กเหมือนกันนะเพิ่งรู้ เออแจ๊กกะลีนก็เข้ากวนเขาได้นะเธอก็รักเด็กเหมือนกัน ใช่
เพราะว่าถ้าอายุเท่าเราหรือมากกว่าเราก็จะอายุแก่แล้วนะคะ

ต้องหาก่อนต้องหาไปก่อนนะพี่แจ๊คนะ อันนี้ก็โสดแล้วทัก